เสียบล่างไม่ได้ครับแต่ยังงัดศอกขึ้นมาได้ครับ
เอาละครับถีบด้วยขวาเอาไว้

โอ้โหแลกกันมันจริงครับ
โอ้โทโมมิเตอร์วัดความมันของเรานี่

เอาละจังหวะเตะก้านคอของทางด้านฉลามขาวครับ
แข้งซ้ายของแกนี่ดูครับจังหวะถีบซ้าย
ขยับเข้ามาขวางหน้าแล้วเสียบ

ฉลามขาวนายกเอท่าสาราครับ
นักชกจากนครศรีธรรมราชกับทางด้านวสินชัยสมศักดิ์ก่อสร้างครับ
วัดสินชัยครับนี่แหละครับใจเด็ดจริงครับต่อยด้วยขวาอัดเข้ามา
พยายามจะทวงนับคืนให้ได้นะครับ
ยกที่แล้วไปพลาดโดนนับครับทำให้เกมในยกสุดท้ายเปิด เปิดหน้าแลกกันเลยครับ

นี่ครับว่าสินชัยเดินหน้าเจอจิ้มหมัดซ้ายดอกนี้ครับปั้งเข้าไปครับ
แต่ไม่สะทกสะท้านเลยครับ
นี่ครับเสียบเข้าในกวาดล่างตัดไม่ลงครับ